เหตุการณ์นี้นี่เลือดอาบเลยค่ะ
วิ่งมาขอความช่วยเหลือที่โรงพักแล้วก็เลือดอาบ
เป็นชายเร่ร่อนเนี่ยตั้งวงกินเหล้ากัน
อ้าวแล้วไปมาก็ทะเลาะกัน
แทงกันเจ็บหนึ่งตายหนึ่งนะคะ

แล้วเหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อเช้ามืดที่ผ่านมาเลย
ตอนสักประมาณตีสี่กว่าเนี่ยนะคะ
มีคนโดนแทงด้วยของมีคมแล้วดูสิ
สภาพนี่คือเลือดอาบทั่วตัวเลยนะ
วิ่งขึ้นมาที่โรงพักมาขอความช่วยเหลือ
ตอนนั้นเนี่ยตำรวจที่สพเมืองสมุทรปราการเนี่ยนะคะ
กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่เพราะก็มีคนมาแจ้งความไง
ตำรวจเองก็ตกอกตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่าคนที่มาขอความช่วยเหลือเนี่ย
ล้มหมดสติอยู่ตรงห้องแจ้งความนี่แหละค่ะ
เห็นไหมรอยเลือดคุณทัศนัยคุณผู้ชม
หยดยังเป็นรอยเลือดอยู่ที่พื้นแบบนี้เลย
ทีนี้พอเจ้าหน้าที่มาควบคุมสถานการณ์
แล้วก็จับกลุ่มผู้ก่อเหตุไว้ได้
คนที่ก่อเหตุคือนายสมจิตบุตรดีอายุสามสิบปี
โดนจับพร้อมกับอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุก็คือมีดค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยพอจับกลุ่มตัวได้นะ
นายสมจิตก็ยังอยู่ในสภาพที่เมาอยู่เลยแล้วเนี่ย
คือมีดที่เขาใช้ในการแทงคน
เหตุการณ์นี้ถามว่าคนตายคือใคร
คนตายเนี่ยคือสิบตำรวจตรีสำเภากล่ำรำอายุสี่สิบเก้าปีนะคะ
เขาเป็นอดีตข้าราชการตำรวจตระเวนชายแดน
แล้วก็คือชายเร่ร่อนนี่แหละ
สภาพคือเลือดมันเต็มพื้นไปหมดเลย
มีบาดแผลโดนแทงที่คอตามเนื้อตามตัวเสียชีวิตอยู่แบบนี้

ชื่อว่านายชัยนรงวงรักอายุสี่สิบสามปี

ก็มีรอยเขียวช้ำปูดอยู่ที่หน้า
นี่เจ้าหน้าที่ต้องเอาผ้าก๊อสแปะเนี่ยคือปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนะ
แล้วก็ส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลสมุทรปราการ
ทีนี้ถามคนที่ก่อเหตุหน่อย
คนที่เอามีดมาแทงเขาเนี่ยยังเมาอยู่ก็จริงคนนี้ค่ะ
พูดแบบวกไปวนมา

บอกว่าตอนนั้นเนี่ยตัวเขาแล้วก็คนตาย
พร้อมทั้งพวกอีกสี่คนกินเหล้ากันอยู่ตรงลานจอดรถหลังโรงพักนี่แหละ
ทีนี้เหล้ามันหมดเหล้ามันหมดแล้วทำยังไงอะ
เอาฝั่งผู้ตายเนี่ยสิบตำรวจตีสัมเภาเนี่ยนะคะ
ก็เลยให้ไปซื้อเหล้ามา
ทีนี้พอเอาเหล้ามาให้ยี่ห้อนั้นน่ะมันไม่ถูกใจ
พอไม่ถูกใจปั๊บก็เถียงกันก็ทะเลาะกันก็ด่ากัน

ทำยังไงอะตัวนายสมจิตโมโหไงเอา

คิดจะถึงขั้นให้ตายนะคะ ไม่ได้ถึงขั้นฆ่ากันนะ ไม่ถึงขั้นฆ่ากัน แล้วแล้วทะเลาะกันยังไง?

เราแทงเขาไหม

ไหม ไอ้ตอนที่แทงเนี้ย

ผมอะ ผมพกติดตัวมา

ตลอดเลยครับผมไม่ได้มีใคร
ส่งเสริมให้ สมจิตบุษดีครับ ชื่ออะไร แล้วแล้วไอ้ไอ้คนต
ไอ้เพื่อนอะที่โดนแทงอะชื่ออะไร เรารู้จักชื่อไหม เฮ้ย ชื่อเล่นอะที่เรียกกันอะ ชื่อเล่น บอกชื่อบอกชื่อชื่อเล่นชื่อเล่น ไม่รู้จัก เนี่ย
คุณผู้ชมตอนที่สอบปากคำ
เขาก็พยายามเล่าว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คือทั้งหมดเลยเป็นกลุ่มชายเร่ร่อน

พอเล่าเข้าปากแล้วมันก็ทะเลาะกัน
ผิดใจกันนิดเดียวเรื่องยี่ห้อเหล้า
สุดท้ายถึงตายถึงแม้ว่านายสมจิตเขาจะบอกว่า
ก็โมโหก็แทงไปไม่ได้คิดว่าจะให้ตายก็ตามเนี่ยนะคะ

ตำรวจคุมตัวนายสมจิตไว้ในห้องขังก่อน
เพราะว่าตอนที่สอบนายสมจิตก็ยังเมายังกลุ่มอยู่เลย
หลังจากนี้แจ้งข้อหาค่ะฆ่าคนตายโดยเจตนา
และพกพาอาวุธมีดดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ